สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีคุณชิสา สวัสดีคุณชนะด้วยนะครับ อยู่กับผมจูด้งครับ และตอนนี้ผมมาเดินป่าครับ เพื่อที่จะขึ้นเขาไปที่เขาธรรมรัฐแห่งจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ได้ข่าวว่าข้างบนเนี่ยโอ้โหมีโบราณสถานน่าลึกลับน่าค้นหาเป็นอย่างมากนะฮะแต่ว่าเส้นทางกว่าจะขึ้นไปเนี่ยโอ้โหมันน่าจะคดเคี้ยว
ก็ยากน่าดูแต่ว่าเราต้องหาไกด์ก่อนคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปหาข้างหน้าเลยดีกว่าว่าจะเจอไกด์ไหมไปกันเลยครับเอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่กับพี่หน่อยไกด์ที่จะนำทางเราในวันนี้แล้วสวัสดีครับสวัสดีครับพี่หน่อยครับวันนี้ที่เราจะขึ้นไปเนี่ยระยะทางมันประมาณกี่กิโลครับ๑๕๐๐เมตรครับถ้าขึ้นไปอะครับพี่หน่อยข้
เขาสลักอยู่ที่บริเวณถ้ำเลยใช่ไหมฮะ ติดกับผนังเลย โอ้โห ชักอยากจะเห็นแล้วสิครับถ้างั้นพี่หน่อยไปกันเลย ใช่ ใช่ครับ
พี่หน่อยครับผมถามนิดนึงผมเห็นไอ้ตรงเนี้ยฮะที่เป็นปูนเป็นบันไดแบบเนี้ยมันจะไปสุดที่ตรงไหนฮะ
เมื่อก่อนจะมีวัดอยู่ที่หน้าถ้ำประทุนครับก็จะมีวัดอยู่ที่นั่นแต่ทุกวันนี้ได้รื้อถอนออกไปแล้วครับ แล้วจากนี่ไปถึงเขาอะฮะพี่ใช้เวลาประมาณกี่นาที ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ แต่คุณผู้ชมครับผมเดินมาอยู่ที่ตรงนี้ตรงนี้คืออะไรฮะพี่หน่อยฮะ ก็มีพระไปทำพิธีอยู่ด้านด้านบนนะครับ ช่วยพาผมเข้าไปที่ถ้ำแห่งนี้ได้ไหมฮะ
ถ้ำนี้เมื่อก่อนหินหินไม่มีนะครับ ร่วงลงมาครับถล่มครับ อันนี้ชาวบ้านเขาว่าหินก้อนนี้จะเป็นรูปช้าง หินมาจากไหนอะฮะ นี่ครับคุณผู้ชมครับลักษณะหินของช้างนะคุณผู้ชมสังเกตดีๆตรงนี้คือลำตัวฮะแล้วส่วนหัวเนี่ยชัดเจนมากเลยนี่ครับตรงนี้คือหัวนะฮะแล้วตรงนี้ก็เป็นงาสังเกตว่ามีตาด้วยนะนี่ฮะแล้วชาวบ้านเขาก็จะเอาดอกไม้มาถวายนะฮะก็ตามความเชื่อของคนในพื้นที่เนาะตรงนี้ก็มีจุด

มาดูว่าเส้นทางจะยากขนาดไหนตามผมมาเลยครับ พี่หน่อยครับผมถามนิดนึงโหเห็นเส้นทางแบบนี้เห็นบอกว่ามีคนเคยหลงป่าด้วย
มีครับมีครั้งล่าสุดก็เป็นทหารครับทหารมาสองคนแล้วเขาก็เดินเดินไปเขาก็ขึ้นไปถ้ำพระจนดึกแล้วก็ไม่ลงมาสักทีจนโทรหากำนันกำนันก็นำทีมตามหาครับกว่าจะเจอก็สี่ทุ่มได้ครับ
เห็นเขาบอกว่าเจ้าป่าเจ้าเขาที่นี่นะฮะเวลาคนหลงป่าเนี่ยช่วงเวลาสี่ทุ่ม เขาถึงจะปล่อย เฮ้ยถ้าสมมุติแบบเราหลงป่าอย่างเงี้ยฮะวิธีช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้นให้มีชีวิตรอดออกมาเนี่ยต้องทำไงบ้าง ครับ สี่ทุ่มปล่อยครับ
เฮ้ยคุณผู้ชมฮะผมสังเกตเห็นมีสองทางแบบนี้โอ้โหพี่หน่อยครับถ้าเจอแบบนี้เราต้องไปทางไหนฮะ อ๋อเราจะทำหมากไว้เป็นผ้า
ผูกไปเรื่อยแล้วพอสิ้นสุดผ้าจะมีเชือก
เดี๋ยวเราเดินไปตามทางที่เขาผูกไว้เลยนะครับ

เอาละคุณผู้ชมครับนี่ครับสังเกตป้าย
อันนี้คือป้ายบอกระยะทางที่เราเดินมา

ก็เหนื่อยแล้วไปไปต่อดีกว่าครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้โอ้โหเหนื่อยมากเลย
นี่ขนาดแค่ สี่ร้อยยี่สิบ เมตรนะครับ

สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว มากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์และอย่าลืมนะครับ
สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ